มากันที่อีกหนึ่งหนุ่มค่ะหนุ่มคนนี้ก็ฮอตไม่แพ้กันสำหรับน้องเจ้านายจินเจ
ต้องบอกว่าเพิ่งจะฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบอายุ สิบเก้า ปีไปหมาดๆนะคะคุณผู้ชม
วันก่อนนี้น้องไปถ่าย เอ็ม วี เพลงละครฉลาดเกมโกงทางทีมงานเนี่ยเขาก็มีควันหลงทำ
ไพรส์วันเกิดให้กับหนุ่มเจ้านายฉลองวัยสิบเก้าปีอีกครั้ง
ซึ่งปีนี้เนี่ยนอกจากหนุ่มเจ้านายจะโตขึ้นหล่อขึ้นงานก็ยังมากขึ้นอีกด้วยนะ
เพราะกำลังจะมีละครเรื่องแรกอย่างฉลาดเกมโกงนั่นเองแถมยังได้ร่วมร้องเพลงประกอบละครด้วย
ไม่เท่านั้นนะคะยังนั่งแท่นช่วยคุณพ่อดูแลค่ายเพลงจีมีดีอีกด้วย
ส่วนเรื่องเรียนนะคะช่วงโควิดก็ต้องปรับตัวไม่น้อยค่ะ
น้องเจ้านายบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นอีกปีจริงนะคะแหมทำได้ตั้งหลายอย่างขนาดนี้นะคุณนะ
แต่ที่ต้องโฟกัสนิดนึงก็คือเจ้านายบอกว่าอายุสิบเก้าแล้ว
ปีนี้ก็มีสาวเข้ามาในหัวใจแล้วนะคะแม้จะยังไม่พาไปคุยกับพ่อเจกับแม่ปิ่นอย่างเป็นทางการ
แต่งานนี้เจ้านายบอกว่าสาวคนนี้ทำให้ชีวิตช่วงนี้แฮปปี้มากค่ะ

ใช่ป่ะ เออแต่สาวหลายคนก็อาจจะน้ำตาตกไม่

ก่อนพี่เจเจตรินเขาโพสต์เฟซบุ๊คแซวลูกตัวเองอยู่เหมือนกัน